เจอรุ่นใหญ่เหมือนกันพี่แวร์โซมาออฟฟิศ
จำได้ไหมตอนนั้นที่มีข่าวเรื่องจะขายคอนโดคอนโด

คือไปออกรายการรายการหนึ่งแป๊บเดียวขายได้เลย
แต่สรุปยังไม่ขายนะคนที่ติดต่อมาเนี่ยมาแท้ลม
โทรมาขายไม่ได้คุณผู้ชมรวมไปถึงเรื่องจำนงจำนำเพชรเนี่ย

ลูกพูดถึงมรสุมชีวิตอีกครั้งหนึ่งแต่เขา

ที่ประกาศขายไปก็มีลูกค้ามีหลายท่านสนใจ
แต่ว่าด้วยกระบวนการต่างมันอาจจะไม่ผ่าน
แต่เราต้องรอตอนนี้ก็คือยังคอนโดยังขายอยู่นะคะ
ล้านแปดนะคะซื้อมาสองล้านขายล้านแปด
ติดต่อติดต่อมาได้ ก็ยังติดต่อมาได้ค่ะ
ก็ขอคนที่อยากจะได้คอนโดจริง
คุณแม่ค่อนข้างจะเป็นฟิลที่เหมือนกับอยู่กันเป็นเพื่อนเป็นพี่น้อง

เรื่องเรียนก็คือหนูเรียนระบบไหนคะ?
เรื่องเรียนหนูก็ยังเรียนอยู่ที่ระบบโฮมสคูลเหมือนเดิมค่ะ
ซึ่งระบบนี้ถามว่ามันลำบากไหมก็ลำบากพอสมควรค่ะ
แต่ถามว่ามันได้ผลที่ดีกว่าเรียนโรงเรียนไหมก็ดีถือว่าดีกว่าค่ะ แต่ก็ไม่เหงาเนาะไม่ได้ไปโรงเรียนไม่ได้เจอเพื่อน โอ้โหแค่มีคุณแม่คนเดียวก็แบบวุ่นวาย มีเรื่อง น้องคนดีก็ตอนนี้อายุ สิบสี่ ปีแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจครอบครัวนี้ด้วย ชอบในการคิดบวกของน้องคนดีนะไม่ว่าจะทำอะไรก็มักจะเป็นกำลังใจให้อยู่ข้างๆคุณแม่เสมอเลยก็